พาคุณผู้ชมไปเข้าวัดกันหน่อย
ไปไหว้พระสาเป็นพระพุทธรูปปั้นด้วยกระดาษสา

ไปดูเลยเขาบอกว่าเป็นองค์เดียวในโลก
คุณผู้ชมอยู่ที่เมืองไทยนี่
พระสาครับนะฮะเป็นพระประธานในอุโบสถวัดต้นเป่า
เป่าอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เขาปั้นด้วยกระดาษสาสีขาวสวยงาม
เดี๋ยวจะพาเข้าไปที่อุโบสถนะครับนะฮะคือพระสาเนี่ย
เป็นพระที่ปั้นด้วยกระดาษสาองค์เดียวในโลกครับมีขนาดหน้าตักเนี่ย
สามสิบเก้านิ้วสูงห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้านิ้วนี่น้องมิ้นดูสิ

สวยมากนะครับองค์ท่านงามจังเลยนะฮะ
ชาวบ้านเกือบทุกหลังคาเรือนมีอาชีพทำกระดาษสา
เลี้ยงครอบครัวทุกบ้านต้องทำนะฮะ
เมื่อหกปีก่อนเนี่ยเมื่อมีการสร้างพระอุโบสถเสร็จชาวบ้านก็เลยร่วมกันเสนอแบบนี้
เรามาปั้นพระพุทธรูปจากกระดาษสาเอาไว้ดีกว่าเพื่อเป็นการสักการะบูชา
ก็เลยไปจ้างช่างพระพุทธรูปมาปั้นใช้เวลาปั้นหนึ่งสัปดาห์เอง
โดยโครงด้านในทำจากไม้ไผ่แล้วก็ใช้เยื่อกระดาษสามาปั้น
น้ำหนักเนี่ยประมาณยี่สิบกิโลกรัมเท่านั้นนะครับจากนั้นก็นำไปประดิษฐานภายในพระอุโบสถ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งหมู่บ้านกระดาษสา
เป็นพระพุทธรูปหนึ่งเดียวในโลกที่ทำมาจากกระดาษสาด้วยคือในโลกนี้ที่อื่นไม่มีแล้ว
นอกจากที่นี่นะฮะที่วัดต้นเป่านี่แหละ
ประชาชนผู้ศรัทธาก็พากันไปกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภจากพระสากันไม่ขาดสาย
คุณผู้ชมไปได้ครับนะฮะที่วัดพระวัด ต้นเป่านะฮะตำบลต้นเป่าอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
วัดเขาก็สวยแบบล้านนาเข้าไปแล้วก็เนี่ยมีพระให้สักการะบูชากันด้วยนะ
มีเอกลักษณ์นะคะก็ไปดูกันได้มันก็เป็นการอนุรักษ์เรื่องของวัฒนธรรมประเพณีกันด้วย